มาแข่งหลายคนแต่จริงๆเนี่ยก็คิดว่าสู้ชาติอื่นได้แน่นอนเพราะทุกคนก็ซ้อมมาดีเป็นกังวลก็คือเรื่องของการตื่นสนามเท่านั้นเองครับ
เราก็ตั้งเป้าหมายก็ อย่างน้อยสามธงครับเพราะว่า สามคนคือเป็นเป็นมวยชุดเก่าๆครับสามคนก็ค่อยมีผลงานมาตลอด
แต่ว่าจริงๆก็ครั้งนี้เราก็เหมือนก็เป็นเปลี่ยนนักกีฬาตัวใหม่ครับ
ส่วนใหญ่ก็รุ่นเยาวชนขึ้นมาจำเป็นประชาชนครับ
เพราะฉะนั้นก็แต่ว่าเรื่องฝีมือเราก็สู้ได้หมดครับ
แต่ว่าผมเป็นห่วงเรื่องเป็นอ่าเป็นตื่นตื่นตื่นเต้นสนาม
ทัพนักกีฬาไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยสิบเก้าคนนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ทีม เพิ่มเติมอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่คนนะครับ
โดยมีเป้าหมายก็คือการครองเจ้าเหรียญทองในกีฬาสากลให้ได้
สำหรับนักกีฬาไทยชุดนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์
จากว่ามีนักกีฬาฮีโร่โอลิมปิกเกมส์
ส่วนเทควันโดของน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจครับ
ก็ไปดูกันหน่อยนะครับนี่คือเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์
แล้วก็เหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมส์ในปี สองพันสิบหก
เหรียญทองล่าสุดนะครับที่ญี่ปุ่นที่โตเกียว
มีเจ้าเทมเทวินหารปราบนะครับนักกีฬาเทวันโดชาย
เหรียญเงินโอลิมปิกเกมสองพันสิบหกนะครับ
แล้วก็ยกน้ำหนักเนี่ยมีน้องแนนนะครับโสพิตาธนสารเดิมหรือว่า
เปลี่ยนชื่อเป็นสานิกุลนั่นแหละครับเหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก
อีกคนก็มีน้องแต้วพิมพ์สิริสิริแก้วนะครับ
นักยกน้ำหนักหญิงเจ้าของสองเหรียญเงินโอลิมปิกเกมสองสมัย
ส่วนมวยครับก็มีน้องแต้วสุดาพรศรีสอนดีเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม

กำลังพลของทัพนักกีฬาไทย

ขายระดับอาเซียนนะครับก็ต้องส่งใจช่วยกันด้วยนะครับ